เสียงจากฟ้าพระมหากรุณาธิคุณแผ่ไพศาลนะคะ วันนี้เราภูมิใจนำเสนอพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในด้านการสื่อสารนะคะซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่พระองค์สนพระราชหฤทัยในเรื่องของการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆด้วยพระองค์เอง
ตั้งแต่พระองค์ยังทรงพระเยาว์นะคะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้เกิดเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ขึ้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย
การติดต่อสื่อสารเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปด้วยความยากลำบาก

มือถือที่เป็นอุปกรณ์สื่อสารสมัยใหม่ไม่สามารถใช้การได้
เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขาสัญญาณโทรศัพท์ไปไม่ถึง
ดังที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีพระราชดำรัสต่อผู้นำสามเหล่าทัพความตอนหนึ่งว่า
เอะอะก็มือถือ จะใช้มือถือในป่ามันใช้ไม่ได้
ฉะนั้นรู้ว่าทางกองทัพทั้งสามมีเครื่องที่ไม่ใช่มือถือที่ใช้ได้
ต่อไปก็ต้องใช้แบบโบราณแบบเก่าๆ
ฉันเคยทำอย่างนั้นตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว
จุดเริ่มต้นของความสนพระไทยในกิจการวิทยุสื่อสาร
คงต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้า
ยังประทับอยู่ที่ประเทศสวิสเตอร์แลนด์
พระองค์จับฉลากของขวัญที่โรงเรียนได้ขดลวดกระแสไฟฟ้า

ซึ่งต่อมาพระองค์ได้ไปทรงหาซื้ออุปกรณ์วิทยุมือสอง

และประกอบอุปกรณ์ทุกชิ้นขึ้นเป็นวิทยุแร่
โดยวิทยุเครื่องนั้นสามารถรับสัญญ
จากสถานีวิทยุกระจายเสียงบางแห่งในยุโรปได้
หลังจากวิทยุได้วิวัฒนาการจากเครื่องที่ใช้แร่มาเป็นวิทยุแบบหลอด
พระองค์ได้ต่อสายลำโพงจากห้องพระบรรทม
เข้ากับลำโพงในห้องของพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่ แปด
เพื่อทดลองเป็นวิทยุเสียงตามสาย

วิทยุสื่อสารเพิ่งเข้ามามีบทบาทในหน่วยงานราชการของประเทศไทย
ซึ่งจำเป็นต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติในการวางระบบและติดตั้ง
จึงทำให้การใช้วิทยุสื่อสารไม่มีประสิทธิภาพมากเท่าที่ควร
หลวงรัชกาลที่เก้าทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้
จึงทรงเริ่มค้นคว้าทดลองระบบวิทยุสื่อสาร
จนสามารถแก้ปัญหาต่างที่เกิดขึ้นได้ด้วยพระองค์เอง
วิจัยการทำงานของสายอากาศ
ที่จะทำให้เครื่องรับและเครื่องส่งสัญญาณมีประสิทธิภาพสูงสุด
ส่งเพิ่มความยาวของสายอากาศด้วยการติดตั้งไว้กับรถยนต์พระที่นั่ง
อกจากนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงศึกษาข้อมูลจากคู่มือ
ที่บริษัทผู้ผลิตแนบมาให้ครั้งแล้วครั้งเล่า
จนได้ผลเป็นที่พอพระราชหฤทัย
ด้วยความวิริยอุตสาหะของพระองค์ทำให้ประสิทธิภาพของวิทยุสื่อสารไทย
มีมาตรฐานเทียบเท่ากับนานาอารยประเทศ
และคุณอุปการณ์ใหญ่หลวงต่อปวงชนชาวไทยในเวลาต่อมา
ในอดีตที่ผ่านมากิจการวิทยุสื่อสารที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพัฒนาขึ้น
ได้เข้าไปมีบทบาทกับเหตุการณ์สำคัญมากมาย
อาทิการติดต่อประสานงานเพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชน
ที่ประสบวาตภัยพายุเกที่จังหวัดชุมพร
และอุทธกภัยที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ปฏิบัติหน้าที่ในถิ่นธุรกันดาร
ซึ่งทำให้การติดต่อสื่อสารเป็นไปด้วยความยากลำบาก
น้อมนำเอาเทคนิคการใช้วิทยุสื่อสารของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้
จนทำให้ผ่านช่วงเวลาวิกฤตไปได้
และด้วยพระวิริยอุตสาหะและสายพระเนธที่ยาวไกล
พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของวิทยุสื่อสาร
หน่วยงานต่างจึงพร้อมใจเทิดทูลให้ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยุสื่อสารไทย